วัยรุ่นตีกันกลางถนน
คนก็ใช้รถใช้ถนนเยอะแยะเลยนะคะช่วงนั้นเนี่ยนะคะ
คือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขับรถกระบะมาก่อน
จะเห็นวงแดงเขาขับรถกระบะมา
และเขาแวบไปเห็นคู่อริขี่รถจักรยานยนต์
ในวงกลมสีเขียวตามมา
และหลังจากนั้นถึงสามแยกค่ะ จอดรถเลย แล้วก็ลงมาไล่ฟันคู่อริท่ามกลาง

คนที่ซ้อนด้านหลังได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์

ไปตามคนมาช่วยเพื่อนเพื่อที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ในซอยตองอุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

แล้วก็ลงมาไล่ฟันกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
คนซ้อนขออนุญาตใช้นามสมมุติ
ถูกฟันที่ศีรษะเลือดไหลอาบเลย
ในช่วงที่เกิดเหตุเขาเบิ้ลรถจักรยานยนต์ไปเลยนะคะ

แล้วก็ให้กลับมาช่วยคนเจ็บ
นำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสมุทรปราการนะคะ

เราขออนุญาตเบลอนะคะแล้วก็ย้อมสีนิดนึงเนี่ยนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เอาไปสอบถามคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ชื่อว่านายพัฒนพรแจ่มดี
เป็นพ่อค้าขายน้ำใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาเล่าว่า
ช่วงเกิดเหตุกำลังเปิดร้านขายของอยู่แถวนั่นแหละ

มีรถกระบะมาจอดแล้วก็วิ่งลงมาจากรถ
ไปไล่ฟันคนซ้อนรถจักรยานยนต์
ชาวบ้านอยู่บริเวณนั้นเข้าไปพยายามห้ามเหมือนกัน
ผู้ก่อเหตุก็พากันขึ้นรถกระบะแล้วก็หลบหนีไป
ฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ

ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็คือคนที่กลุ่มที่ขับรถกระบะ
พักอาศัยอยู่ในซอยตองอุซึ่งเป็นซอยจุดเกิดเหตุนั่นแหละ

เพราะว่าหลังจากก่อเหตุเขาขับรถไปจอดอยู่ที่กลางซอยเลย

หลังจากนี้ค่ะตำรวจจะได้ประสานผู้ปกครอง
ให้พาผู้ก่อเหตุทั้งหมดเข้ามอบตัวที่โรงพักพระประแดง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

หลังจากก่อเหตุบริเวณสามแยกสี่แยก
ที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเขาก็ขับไปในซอยนั่นแหละ
ซอยชื่อซอยตองอุนะที่พระประแดงสมุทรประการ